มาดูกันต่อนะครับ ความทุกข์ความเดือดร้อนของ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายด้วยกัน
ที่สูญเสีย ทั้งเงินทองแล้วก็ขวัญกำลังใจไปกับความเสียหาย
ล้านบาท ในวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ
ค่อยฟังค่อยติดตามกันไปดูว่าเราจะได้เงินคืนอย่างไรบ้าง
หลักๆแล้วการแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยเขาจะมีแนวทางมาตรการหลักๆแบ่งได้แบบนี้นะครับ
มาตรการแรกก็คือการจ่ายเงินคืนให้กับบรรดาผู้ที่มีหลักประกัน
เป็นเจ้าหนี้ที่มีหลักประกันนะครับก็จะแบ่งเป็นสองรายด้วยกัน
อย่างเช่น สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตรงจุดนี้เนี่ยจะต้องจ่ายคืนให้ทุกเดือน
ระยะเวลาคือภายใน สิบสาม ปี ต้องจ่ายให้ครบ
จะต้องจ่ายคืนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยคือเงินต้นเนี่ยต้องจ่ายให้ครบ
กำหนดคือภายใน ห้า ปี รวมแล้วนะครับ มาตรการแรกเนี่ยจะต้องภายในระยะเวลาคือ ยี่สิบหก ปีโดยประมาณ
ต้องมีการจ่ายเงินคืนให้ ถัดมานะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะต้องมีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน
ตรงนี้ก็ต้องทยอยจ่ายไปครับ ก็จะแบ่งจ่ายกันไปนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีบรรดาคนที่เสียหายได้รับเงินคืนไปบ้างแล้วบางส่วน
อาจจะไม่ได้คืนในทันที เสียไปร้อยยังไม่ได้คืนทั้งร้อยนะครับ สมมุติว่าเสียไปร้อยได้คืนไปประมาณสัก สามถึงห้า บาทครับ
ก็ถือว่าแบ่งจ่ายแบบ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้รวมแล้วที่จ่ายไปก่อนหน้านี้คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทและรอบต่อไปจะจ่ายอีกทีคือมิถุนายนนี้อีกหกร้อยล้านบาทนะครับ
นี่คือมาตรการแรกคือเร่งชำระหนี้มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในกรอบเวลาคือ ยี่สิบหก ปี เมื่อกี้นี้ก็ทราบกันไปแล้วนะครับ
คราวนี้ไปดูกันต่อมาตรการถัดไป แนวทางการระดมเงินโดยกู้ยืมจากสหกรณ์รายอื่นมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท จะนำเงินเนี่ยมาตั้งกองทุนมาจ่ายคืนให้กับผู้เสียหาย
ปัจจุบันสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
นอกจากนี้ก็คาดว่าจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินที่ยึดคืนจากนายสุประชัยศรีสุภอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำนวน สามพันแปดร้อย ล้านบาทด้วยนะครับ
ส่วนแผนระยะยาวครับคณะรัฐมนตรีก็ออกหลักเกณฑ์ควบคุมให้สหกรณ์ที่มีสินทรัพย์ตั้งแต่ ห้าพัน ล้านบาทนั้นใช้เกณฑ์กำกับเดียวกันกับธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ
แล้วก็ทั้งระบบทั่วประเทศเลยนะครับคุณเขมสอนครับ